มาดูเรื่องของวิกฤตของสภาพอากาศกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ญี่ปุ่นเราเพิ่งได้ยินข่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นกลับต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
ร้อนถึง สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
ขณะที่เกาหลีใต้เองก็เจอกับปัญหาเรื่องของสภาพอากาศร้อนจัดเช่นกันนะครับ

ฤดูร้อนปีนี้ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากต้องตื่นมาพบกับสภาพอากาศที่ร้อนเป็นพิเศษ
โดยบรรยากาศที่กรุงโตเกียวในช่วงนี้สังเกตได้ว่าประชาชนและนักท่องเที่ยว
ต่างสวมใส่เสื้อผ้าสบายๆ พร้อมทั้งกางร่มใส่หมวก ถือพัดพกติดตัวตลอดเวลา
เพื่อป้องกันคลื่นความร้อนเข้มข้นที่ทำให้อุณหภูมิอากาศในประเทศทะยานขึ้นสูงอย่างน่าตกใจ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นรายงานว่า
อุณหภูมิอากาศที่เมืองคุมางายะในจังหวัดไซตามะ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงโตเกียว สูงถึง สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
ทำลายสถิติคลื่นความร้อน สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสที่เคยบันทึกไว้ในจังหวัดโคจิ
ทางภาคตะวันตกของญี่ปุ่นเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้า
ทางการญี่ปุ่นเปิดเผยว่าคลื่นความร้อน
ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชาชนจำนวนมาก
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตจากสภาพอากาศร้อนจัดแล้วอย่างน้อย สี่สิบ ศพ
และยังมีรายงานประชาชนล้มป่วยกว่า สามพัน คน
โดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายวัยเพียงหกขวบ
ที่เสียชีวิตจากภาวะลมแดด
ขณะกำลังทำกิจกรรมกลางแจ้งที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดอาอิชิทางภาคกลางของญี่ปุ่น
สภาวะคลื่นความร้อนรุนแรงที่กำลังปกคลุมญี่ปุ่นในขณะนี้

รัฐบาลมีมาตรการในการรับมือกับปัญหาดังกล่าวอย่างไรบ้าง
ในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกฤดูร้อน
กรุงโตเกียวจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม

เพราะเป็นช่วงที่อุณหภูมิอากาศในกรุงโตเกียว
พุ่งสูงถึงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส
นางยูริโกโกอิเกะ ผู้ว่าการกรุงโตเกียวแถลงการถึงประเด็นนี้ว่า
ทางการมีแผนจะสร้างทางเท้าที่ใช้วัสดุช่วยกันความร้อนที่พื้น
รวมถึงจะทำการติดตั้งพัดลมไอน้ำและปลูกต้นไม้ริมทางเดิน
การแข่งขันกีฬานั้น ก็จะจัดให้กีฬาที่ต้องแข่งกลางแจ้งเล่นในช่วงเช้า
อีกทั้งยังได้แนะนำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้ง
รวมถึงดื่มน้ำมากๆเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำของร่างกาย
ขณะเดียวกันที่กรุงโซเมืองหลวงของเกาหลีใต้วันนี้
ก็เริ่มได้รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนที่แผ่ปกคลุมแล้วเช่นกัน
แต่ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
อุณหภูมิอากาศที่เมืองกังนึงในจังหวัดกังวอนโด
ทางฝั่งตะวันออกของเกาหลีใต้
วัดได้สูงถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ซึ่งแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่รุนแรงเท่าที่ญี่ปุ่น
แต่สำหรับประเทศที่สภาพอากาศปกติค่อนข้างเย็นอย่างเกาหลีใต้
จะเห็นว่าผู้คนเริ่มหันมาพกร่มและพัดลมแบบพกพา
ขณะที่บริเวณจัตุรัสกวางฮวามุนในกรุงโซลก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปเดินเล่นคลายร้อนที่บริเวณน้ำพุกลางเมืองหลวง ด้านศูนย์ควบคุมโรคของเกาหลี
มีผู้เสียชีวิตจากสภาพอากาศร้อนจัดในเกาหลีใต้แล้ว สิบ ศพ
และมีรายงานผู้คนล้มป่วยกว่าพันคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน